ณะนี้กลุ่มมวลชนที่เป็นหัวขบวนนั้นเดินเท้ามาถึงบริเวณด้านหน้าของโรงแรมรัตนโกศินทร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ด้านซ้ายมือของผมผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ
นี่คือกลุ่มศิลปินที่ขับร้องเพลงประเทศกูมีนะฮะ
วันนี้กลุ่มมวลชนกลุ่มนี้นั้นมาถ่ายเอ็มวีที่บริเวณจุดนี้
ซึ่งเป็นเอ็มวีใหม่ที่จะนำกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้เป็นตัวประกอบในเอ็มวี
แล้วก็จะมีการเผยแพร่ในอาทิตย์ต่อไปนั่นเองนะครับ

อย่างที่บอกไปว่าอยู่บริเวณด้านหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
ซึ่งเป็นสะพานผ่านพิภพลีลาที่อยู่ซ้ายมือของผมคุณผู้ชมครับ
เหนือจากกลุ่มมวลชนที่เดินตามขบวนแล้วคุณผู้ชมครับ
บริเวณถนนสะพานผ่านพิภพลีลานั้น
มีกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณพื้นที่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพสดที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพเล็กน้อยกันนะครับ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ยาวเรื่อยมาจนถึงบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับณตอนนี้ไม่ใช่แค่
กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณในขบวนนะครับยังมีกลุ่มมวลชนที่มารอสมทบ
ที่อยู่ถนนอยู่บริเวณสะพานผ่านพิภพลีลานี้
เป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันโดยณตอนนี้มีการปิดการจราจรแล้ว
แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่อนุญาตให้รถนั้นผ่านเข้าออกไป
เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ผมจะบอกว่าตรงจุดนี้สะพานผ่านพิภพลีลาเนี่ยฮะ
มวลชนจะเจออีกหนึ่งด่านสำคัญโดยตำรวจนั้นมีการเอานำเอารั้วรวดหนาม
กั้นไว้อยู่บริเวณจุดนี้ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก
โดยมีตำรวจควบคุมฝูงชนนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยลักษณะนี้ครับ
เนี่ยฮะตำรวจควบคุมฝูงชนซึ่งเป็นผ้าพันคอสีเขียวแบบนี้นะฮะ
เป็นตำรวจภูทรภาคแปดที่มายืนคอยรักษาการอยู่บริเวณจุดนี้
จำนวนเป็นประมาณหนึ่งกองร้อยคุณผู้ชมครับโดยตำรวจนั้นมีการนำแผงเหล็ก
กั้นไว้อยู่บริเวณจุดนี้แต่ไม่มีรั้วลวดหนาม
หรือว่าไม่มี รถของขอสมกรมาปิดกั้นนะครับซึ่งคาดว่าบริเวณจุดนี้จะมีการเจรจากับกลุ่มแกนนำ
ที่จะคอยเจรจากับตำรวจในบริเวณจุดนี้ว่าจะสามารถให้ผ่านเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหน
เมื่อสักครู่ผมปรากฏเห็นนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วซึ่งเป็นแก่นำที่จะคอยเจรจากับตำรวจอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งไม่แน่ใจว่านางสาวเชนนิชานั้นจะมีการเจรจากับตำรวจที่คอยเป็นหน่วยเจรจาอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยหรือไม่นะครับ
ซึ่งต้องใช้พื้นที่อยู่บริเวณจุดนี้เป็นพื้นที่ในการเจรจานะฮะตอนนี้ก็มีการเกลี่ยมวลชนออกไปสองฝากฝั่งของถนนเพราะว่าจะต้องเปิดพื้นที่ในการเจรจา
โดยมีกลุ่มกาดโดยมีกลุ่มมวลชน ที่สวมปอกแขนสีเขียวลักษณะนี้ฮะกลุ่มกาดของวีวอลันเทียเนี่ย
คอยคอยเนี่ยฮะคล้องแขนกันลักษณะนี้ที่จะกันกลุ่มมวลชนออกไป
โดยไม่ให้ใกล้กับตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับด่านนี้คาดว่าภายหลังจากเจรจาเสร็จแล้วเนี่ย
จะสามารถ ผ่านไปได้เพราะว่าอย่างหลายหลายครั้งที่ผ่านมาก็ ด่านที่เป็นลักษณะนี้สุดท้ายก็จะยอมให้กลุ่มมวลชนนั้นผ่านไปได้นะครับ
แต่ว่าหากพ้นจุดนี้ไปคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้ผมบอกไปแล้วว่าบริเวณด้านหน้าสารดีกานั้นสามารถให้อยู่ได้บริเวณนั้นไม่สามารถล้ำเข้าไปตรงนั้นได้เพราะว่า
บริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณห้ามการชุมนุมเนื่องจากว่าใกล้เคียงกับสถานที่ที่ห้ามจัดการชุมนุมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ตรงบริเวณจุดนี้ค่อนข้างเกิดความวุ่นวายคุณผู้ชมครับ
แต่ยังไม่มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นเพราะว่ากลุ่มแกนนำนั้นต้องการใช้พื้นที่นี้
เป็นพื้นที่ในการเจรจากับตำรวจเพื่อที่จะให้กลุ่มมวลชน
ถึงบริเวณด้านหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมยังรอคอยการเจรจาระหว่างแกนนำกับทางตำรวจ
ว่าจะสามารถให้ผ่านเข้าไปได้หรือไม่นะครับ
บริเวณด้านหน้าโรงแรมรัฐนาโกศิลป์คุณผู้ชมครับ
เหนือจากจะมีกลุ่มมวลชนอะไรต่างแล้วยังมีรถของทีมแพทย์
ที่จะคอยมาดูแลความปลอดภัยดูคอยดูเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยตรงนี้นะฮะ
โดยตลอดเวลาที่หากมีใครบาดเจ็บหากมีใครเจ็บป่วยนั้น
กลุ่มมวลชนจะแหวกถนนและให้รถนั้นสามารถผ่านไปได้โดยง่ายไม่มีการปิดกั้นถนนนะครับ
อีกจุดหนึ่งบริเวณด้านหน้าของโรงแรมรัตนโกศิลป์ครับ
เหนือจากระหว่างที่จะรอการเจรจาของแกนนำแล้วมีการนำเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นบริเวณพื้นที่นี้
ซึ่งพื้นของพื้นของสเก็ตบอร์ดนั้นเป็นพื้นเป็นรูปของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะ
โดยก็มีการเหยียบก็มีการเล่นอยู่บริเวณจุดนี้ซึ่งทางกลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำนั้นก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนั้นสามารถมาเล่นบริเวณพื้นที่นี้ได้
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้กลุ่มมวลชนถอยร่นไปอยู่บริเวณนู้นแล้วนะฮะ
บริเวณด้านหน้าของพระแม่ธรณีบีบมวยผมซึ่งยังไม่ทราบว่าจะสามารถไปบริเวณถนนเส้นนั้นได้หรือไม่นั่นเองนะครับ
บริเวณถนนราชดำเนินในตอนนี้ทางตำรวจนั้นปิดกั้นไม่สามารถเข้าไปได้แต่ทางแกนนำนั้น
ก็มีเดินไปทางบริเวณซอยด้านข้างที่เป็นซอยของพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับ
เนี่ย มีการมีการให้ให้เข้าไปในช่องอยู่บริเวณจุดนี้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมีการเปิดพื้นที่บริเวณด้านข้างคุณผู้ชมครับ
มีการนำเอารั้วรั้วเหล็กนี้ออกไปนะฮะทำให้สามารถถอยล่นเข้ามาได้
อย่างที่บอกไปเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าใครที่เป็นทีมเจรจากับทางตำรวจในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราต้องสังเกตดูว่าใครจะเข้ามาเจรจากับทางตำรวจนะครับ
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เจรจาของตำรวจนะครับโดยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยครับ
ประชาชนตั้งเยอะแยะกำลังจะมาใช้พื้นที่ของเขา
ที่มาจากเงินของเขาขอความกรุณานะครับเปิดนะครับ
ตอนนี้มีการดันรั้วลวดหนาม

มีการพังเอารั้วเหล็กออกไปอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้
มีต้องทางตำรวจนั้นต้องถอยล่น
เดี๋ยว

ประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เกิดความชุลมุนกันเกิดขึ้นนะครับ
แต่ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง
เพราะว่ากลุ่มมวลชนนั้นมีการพังรั้วเหล็กของตำรวจออก
โดยมีการส่งสัญลักษณ์ให้กลุ่มมวลชนนั้นพยายาม
ถอยล่นออกไปถนนราชดำเนินในนะครับ
ตอนนี้มีการป้ายแล้วก็รวมไปถึง

สำนักพระราชวังมาตั้งอยู่บริเวณจุดนี้ซึ่งตรงนี้ตอนนี้ตู้นี้
เป็นด่านแรกแล้วนะฮะด่านแรกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าจะมีกลุ่ม
ของวีวอลันเทียที่จะคอยมาอำนวยความสะดวกแต่ตอนนี้เป็น บริเวณจุดนี้แต่
ดูท่าทีของแก่นำว่าจะมีกิจ
ภาพล่าสุดตอนนี้อย่างที่คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุม
ก็คือมุ่งหน้าไปที่สำนักพระราชวังนะคะแต่ที่ถนนราชดำเนินใน
มีเจ้าหน้าที่ปิดกั้นเส้นทางนะคะเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็มีซอยด้านข้างพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่มวลชนสามารถเดินเข้าไปได้
ถึงแม้ว่าจะมีเหล็กกั้นแต่อย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่
อย่างที่คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานไปก็ได้มีการยกเหล็กกั้นออกนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพอีกมุมหนึ่งอ่าคือตอนเนี้ยทางหัวขบวนเนี่ย
อยู่แถวแถวโรงแรมรัตนโกศิลป์แล้วแต่ว่าท้ายขบวนผู้สื่อข่าว
เราบอกว่ายังอยู่ไม่พ้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ยังพยายามเดินหน้ามาตรงนี้นะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่อีกจุดหนึ่งนะฮะ

ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมที่ด้านหลังของเรานี่นะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มของพระสงฆ์นะครับเป็นกลุ่มของพระสงฆ์ที่รวมตัวกันนะฮะ
แล้วก็มีการชูป้ายถึงกฎพรบสงฆ์นะฮะ
แล้วก็มีพระสงฆ์ประมาณ ประมาณเกือบสิบรูปนะครับ
ที่มายืนชูป้ายแล้วก็ชูสัญลักษณ์นี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่าอาจารย์ใหญ่ขอนแก่นนะครับอยู่ใน
คุณศักดิ์สิทธิ์นะครับก็รายงานมาอีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยดูแต่ละจุดแต่ละมุมไปนะครับ
ณขณะนี้กลุ่มราษฎรผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรที่รวมกันแนวร่วมหลายกลุ่มเนี่ยนะฮะ อยู่ในช่วงของการเดินขบวนนะครับ
จะไปสำนักพระชวังณพระบรมหาราชวัง
เพื่อส่งสารของรัศดรนี่นะฮะ

ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามานะคะว่า
หัวขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุม
ใกล้จะถึงที่บริเวณหน้าสารดีกาแล้วนะคะ
ซึ่งความจริงแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ย้ำมาว่า
จุดที่ผู้ชุมนุมสามารถเคลื่อนขบวนไปได้
ใกล้สำนักพระราชวังมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นศาลดีกา
เพราะว่ามีกฎหมายกำหนดไว้นะคะ
ว่าห้ามเข้าใกล้เขตพระราชฐานในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ไม่อย่างนั้นก็จะถือว่าเป็นความผิดตามมาตราเจ็ด
เรื่องของการห้ามชุมนุมสาธารณะในรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
จากพระบรมมหาราชวัง พระราชวัง วังที่ประทับหรือที่พำนักหากฝ่าฝืน
ก็จะมีบทลงโทษตามกฎหมายนะคะ
ตอนนี้นะคะมวลชนอยู่ที่ด้านหน้าสารดีกาแล้ว
อันนี้คือในส่วนของหัวขบวนนะคะ
ก็มีภาพของบริเวณด้านในในจุดใกล้กับพระบรมหาราชวังพระบรมหาราชวังเนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็ได้กั้นพื้นที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีภาพเนี่ยจะให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้คือจุดที่บริเวณจุดที่เป็นหัวขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
ด้านในเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กั้นพื้นที่เอาไว้นะครับ
เมื่อไปถึงตรงจุดหน้าสารดีการจริงก็ต้องรอดูว่าการเจรจาระหว่างกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะร
รอบพระบรมมหาราชวังนะคะมีเจ้าหน้าที่ไปวางมาตรการในการดูแลความปลอดภัยโดยรอบนะคะ
กั้นพื้นที่โดยรอบแล้วค่ะนี่คือภาพล่าสุดนะคะ
ที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังณเวลานี้นะคะ
แต่ผู้สื่อข่าวรายงานมาว่าได้มีการกั้นพื้นที่ตั้งแต่เมื่อช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากที่ทราบเป็นที่แน่ชัดครับว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรจะเดินขบวนมาที่นี่นะครับ
ที่สำนักพระราชวังณ พระบรมหาราชวังนะครับเพื่อจะมายื่นจดหมายจะมาส่งสารตรงนี้นะฮะ
ก็มีการกั้นพื้นที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ

มุมหนึ่งก็จะเป็นผู้ชุมนุมที่เดินหน้าไปยังพื้นที่ท้องสนามหลวงแล้วนะฮะ
เข้าไปในตัวพื้นที่ใกล้ถึงสารดีกาแล้วบางส่วนไปถึงแล้วก็มีนะฮะ ค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นภาพของเจ้าหน้าที่นะครับที่วางแนวกั้นต่างเอาไว้อย่างแน่นหนานะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่าที่บริเวณสะพานฝั่งทางเข้ากระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อโปโลนะคะ
ก็ตรึงกำลังอยู่บริเวณโดยรอบบริเวณดังกล่าวนะคะ
ครับ นี่ฮะการชุมนุมในวันนี้เนี่ยผู้ชุมนุมนัดหมายตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา
แต่ว่าเที่ยงก็มาแล้วนะครับที่อนุโสรีประชาธิปไตย
หลังจากนั้นนะครับก็เพิ่งเคลื่อนขบวนกันมาสักประมาณช่วงสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
ตอนเริ่มต้นตั้งขบวนแล้วก็เดินมาตรงนี้กันนะครับ ก็จะเห็นว่ากำลังทยอยกันเข้ามานะครับ
ส่วนเนื้อหาในจดหมายที่จะยื่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการพูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบัน
นี่คือป้ายที่บอกว่าเดินหน้าต่อไปเขาเป็นป้ายที่จะเอาไว้แจ้งข่าวสำหรับผู้ที่มาร่วมชุมนุม
แล้วก็อยู่ในจุดของขบวนที่อยู่ท้ายท้ายออกไปนะฮะ ค่ะซึ่งการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยวางมาตรการความปลอดภัย
มีการนำแผงเหล็กมาสกัดกั้นเป็นระยะระยะนะคะดังนั้นนะคะพอมาถึงบางจุดเนี่ย
ก็จะต้องมีลักษณะของการเจรจากับทางเจ้าหน้าที่นะคะอย่างที่คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานไปเมื่อสักครู่นี้
ที่บริเวณถนนราชดำเนินในทางมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามจะเจรจากับเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะฝ่าแผงเหล็กแนวกั้นนะคะเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือต่อสำนักพระราชวังนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ล่าสุดตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดเลยนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
นาฬิกาสิบแปดนาทีในขณะนี้นะครับคือป้ายตรงเนี้ยที่เห็นว่าเขียนว่าเดินหน้าต่อไปเนี่ย
เขาเป็นป้ายที่หันหลังมาเพื่อให้คนที่เดินหน้าขึ้นไปเนี่ยจะได้เห็นว่าตอนนี้ให้เดินหน้าต่อไป นะฮะ ค่ะ
แล้วถ้าจุดไหนที่จะให้หยุดจะให้รอเนี่ยก็จะเปลี่ยนป้ายเป็นข้อความอีกอย่างหนึ่ง
เพื่อให้ทางผู้ชุมนุมเนี่ยได้รู้ว่าตอนนี้จะเดินหรือว่าตอนนี้จะต้องหยุดรอเพื่อรอปรับขบวนหรือว่ารอการเจรจานะครับ
ส่วนหัวขบวนสุดตรงหน้าสุดเนี่ยเขาจะมีรถซาเล้งสีแดง แล้วมีลำโพงที่เชื่อมต่อกับบลูทูธ ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้ที่คอยพูดคอยบอกว่าจะไปไหนแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ